คุณผู้ชมคะเช้าวันนี้เนี่ยเรามีภาพกราฟิก
จำลองเหตุการณ์คนร้ายกลุ่มนี้นะคะ
ว่ามีวิธีการมีรูปแบบในการก่อเหตุโจรกรรมอย่างไรบ้าง
เราไปดูภาพกราฟิกประกอบกันนะคะ
จากการตรวจสอบของตำรวจเนี่ย
ว่ากลุ่มคนร้ายมีความเชี่ยวชาญ
เพื่อใช้เป็นตู้ควบคุม
ทั่วพื้นที่ที่สามารถเจาะระบบได้
จากนั้นค่ะคนร้ายใช้รีโมท

โดยสามารถสั่งให้เงินไหลออกมาได้ทันที
แล้วก็ได้มากถึงครั้งละหนึ่งล้านบาท
โดยที่ธนาคารเจ้าของบัญชีไม่ทันรู้ตัว
ที่มีอยู่ในประเทศไทยจำนวน หนึ่งหมื่น เครื่อง
ในจำนวนนี้เป็นของธนาคารออมสินกว่า สี่พัน เครื่อง
และแบ่งเป็นของธนาคารพาณิชย์อื่นๆ อีก หกพัน เครื่อง
ซึ่งการโจรกรรมในลักษณะแบบนี้เนี่ย
มีความคล้ายคลึงกับแก๊งโจรกรรมข้ามชาติในไต้หวันและมาเลเซียอีกด้วย
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ
แต่ทางธนาคารออมสินได้ตรวจพบความผิดปกติเมื่อช่วงต้นเดือนสิงหาคมนี้
เนื่องจากภายหลังที่คนร้ายลงมือก่อเหตุ
ทำให้พนักงานไม่สังเกตเห็นถึงความผิดปกติ
โดยจะรู้ก็ต่อเมื่อนำเงินในตู้มาตรวจนับเท่านั้นนะคะ
สุดท้ายตำรวจก็เลยฝากเตือนประชาชนด้วยค่ะว่าอย่าตื่นตระหนกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เนื่องจากว่าเงินนี้ไม่กระทบกับบัญชีของบุคคลนะคะ
มีการเปิดใช้โทรศัพท์ไปด้วยจนผิดสังเกต หรือเพราะว่ามีเงินไหลออกจากตู้มากจนผิดปกติ
ก็อยากจะให้ประชาชนช่วยกันแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะคะ
แต่ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะธนาคารออมสินหลายๆธนาคารก็ตื่นตัว
ใช่ค่ะต้องตื่นตัวเลยเพราะว่าอย่างที่บอกไปกว่า หกพัน เครื่องเนี่ยกระจายอยู่ตามธนาคารพาณิชย์ต่างๆที่ใช้ตู้ ยี่ห้อนี้เหมือนกันนะคะ ใช่
เพื่อจะหาสาเหตุที่ถูกโจรกรรมและก็วิธีป้องกันเพิ่มเติมต่อไป
ด้านธนาคารธนชาติก็ใช้ตู้รุ่นนี้เหมือนกันมีประมาณสักสิบเครื่องได้
แล้วก็ต้องมีการติดตั้งโปรแกรมป้องกันความปลอดภัย
แต่ระหว่างนี้ขอเวลาหน่อยธนาคารออมสินบอกแบบนี้ต้องตรวจสอบให้พร้อมก่อน
ถ้าไม่พร้อมก็จะเลื่อนการเปิดให้บริการออกไปอย่างไม่มีกำหนดนะคะ
ส่วนความเสียหาย สิบสอง ล้านบาท ธนาคารออมสินก็ติดต่อไปยังทิพยประกันภัยจำกัดมหาชนในฐานะบริษัทประกันภัยที่ดูแลเรื่องของความเสียหายของธนาคาร
ทางบริษัทประกันภัยก็จะรับผิดชอบความเสียหายทั้ง สิบสอง ล้านบาท
เพราะว่า เขาได้รับความเสียหายนะคะ ค่ะ